คุณผู้ชมคะแม้เวลาจะผ่านไป หกสิบ ปีแล้วนะคะ
แต่ชาวจังหวัดราชบุรียังไม่ลืมเหตุการณ์นี้ค่ะ
สำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ตลาดบ้านโป่ง
ครั้งนั้นเรียกได้ว่าแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยนะคะ
แต่จากการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงช่วยปลอบขวัญและช่วยเหลือให้ราษฎรผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตไปได้

ตลาดบ้านโป่ง ชุมชนการค้าสำคัญ วันนี้คึกคักไปด้วยผู้คน
เป็นภาพที่ต่างจากเมื่อ หกสิบ ปีก่อน หลังเกิดโศกนาฏกรรมไฟไหม้ครั้งใหญ่
บ่ายวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ตลาดบ้านโป่งกลายเป็นทะเลเพลิงที่เผาผลาญทุกอย่างวอดวาย
เปลวไฟโหมลุกไหม้กินพื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่
ทรัพย์สินอาคารบ้านเรือนถูกเผาเรียบเป็นหน้ากลอง
สร้างความสูญเสียเป็นอย่างมาก
หลายคนสิ้นเนื้อประดาตัวและยังคงจดจำวันวิปโยคได้จนถึงทุกวันนี้
ขณะนั้นยังเห็น ไฟนะครับมันมันร้อนจัดขนาดที่ว่าห้องแถวฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันร้อนร้อนร้อนแล้วก็ติดไฟพลุบไปเลยไม่ใช่ว่าโดนเปลวเปลวไฟมาแล้วเราลุกนะครับอันนี้มันมันพลุบติดเลย ตอนนั้นรู้ว่าแบบไหม้ทั่วตลาดเลยนะครับทั่วตลาดแบบแบบไม่มีเหลือแล้วนะครับชาวบ้านก็ ต่างคนต่างก็แบกเข้าของอะไรที่
ขนได้ที่ขนได้ก็ ไปในที่ที่ปลอดภัย ลูกเด็กเล็กแดงนะครับก็จะร้องไห้กันระงมเลย ผู้ใหญ่ก็ร้องด้วยแหละเพราะว่า เสียหายแบบไม่ได้เอาอะไรอะไรติดตัวกลับมาเลย นะครับ ขณะที่กำลังท้อแท้และสิ้นหวังไร้จุดหมาย กลับมีน้ำทิพย์ชโลมจิตใจ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมรา
อย่างน้อยก็รู้ว่าพระองค์ท่านเนี่ยมาโดยส่วนพระองค์เนี่ยแสดงว่าพระองค์ท่านเนี่ยห่วงห่วงพวกเรามาก แล้วอย่างน้อยๆเราก็ภูมิใจ
ที่ว่าเรามี ในหลวง ซึ่งเป็นพ่อหลวงของเรานั้น
ได้ยังดูแลพวกเรายังเป็นห่วงพวกเราอยู่
ไม่ปล่อยให้พวกเรานั้นเดือดร้อนอย่างเดียวดายนะครับ
สัญหาพูดไม่ถูกแต่รู้ว่าโอ้ดีมากเราตื้นตัน
บอกตื้นตันจนพูดไม่ถูก
น้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา
ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนหนึ่งแสนบาท
แก่เด็กนักเรียนที่บ้านถูกไฟไหม้
โดยให้เจ้าหน้าที่จัดสรรให้เท่ากัน
และมอบผ่านบัญชีธนาคารออมสิน
นายวิรัตจารุภูลผลอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เจ้าของร้านทองนิยมศิลป์ที่บ้านถูกไฟไหม้
ครอบครัวต้องเริ่มต้นชีวิตแบบนับหนึ่งกันใหม่
ขณะนั้นเขาอายุเพียง เก้า ปี ได้รับเงินพระราชทานช่วยเหลือ หนึ่งร้อยแปด บาท เก้าสิบห้า สตางค์
ทุกวันนี้ยังคงเก็บสมุดบัญชีไว้และนำพระบรมชายาลักษณ์
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชาวตลาดบ้านโป่งเก็บไว้ในตู้

โอ้โหเหมือนกับข่าวนี้เหมือนกับเทวดามาโปรดเลย
พวกเราปลื้มมากเลย เหมือนกับผู้ที่ ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินมาทรงโปรดอย่างเนี้ย
แต่ตอนนั้นไม่ทราบว่าท่านมาแจกเงินหรอกนะ มาทราบทีหลัง
ซึ่งชาวบ้านโป่งนี้ก็โอ้โห ร้องไห้ ดีใจทั้งน้ำตา
เมื่อเสด็จมาเนี่ยตอนนั้นเหมือนกับฟ้ามาโปรดอะนะ
คนที่ เราเหมือนกับเราตายแล้ว จะตายอยู่แล้ว
แต่ทันมาทำให้เราฟื้นขึ้นมาได้
เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมตลาดบ้านโป่ง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครั้งนั้น
ทำให้หัวใจที่ห่อเหี่ยวสิ้นหวังของราศดร

และเป็นพลังให้ลุกขึ้นสู้ชีวิตต่อ
ปัจจุบันบนผนังบ้านแทบทุกหลังคาเรือนในตลาดบ้านโป่ง

เมื่อครั้งเสด็จทอดพระเนธเหตุไฟไหม้ติดอยู่
เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
แม้วันนี้พระองค์จะจากไปแล้ว

ที่เคยช่วยดับทุกข์ให้ชาวบ้าน
จะยังถูกเล่าขานต่อไปอีก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นเข้าไปดูแล

โครงการแก้ไขปัญหาดินเสื่อมโทรมนะครับ
ที่เขาชะงุ้มอำเภอโพธารามนะครับ

ทดสอบวิธีการฟื้นฟู

ซึ่งในอดีตนั้น
ดินตรงนี้นะครับไม่สามารถที่จะ

แก้ไขปัญหาในเรื่องของดินเสื่อมเสื่อมโทรมนะครับ
โดยนำดินนั้น

ได้ รับการดูแลและปรับปรุงนะครับ

ให้พี่น้องประชาชนเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่
เสื่อมโทรมของเขาชะงุ้มได้เป็นอย่างดีนะครับ
นี่ก็เป็น ที่สิ่งที่พวกเราชาวราชบุรีนั้นได้ รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระองค์ท่าน
ชาวราชบุรีนั้น รู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดี เป็นอย่างยิ่งนะครับ
พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง พี่น้องประชาชนนะครับ
พระองค์นั้น ตลอดชีวิตของพระองค์นั้นได้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับ
ก็พวกเรานั้นก็ต้อง ช่วยกันนะครับที่จะดำเนินตามรอย เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเรา
ให้ดำเนินอยู่คู่กับประเทศไทยของเราในโอกาสต่อไปครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย
ครับ